ถ้ามันจะต้องถึงเวลาแบบนี้มันก็ต้องถึงเวลาแบบนี้
ผมเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นล้านความฝันเหมือนเด็กทั่วไป
แต่ไม่เคยมีสักครั้งที่อยากเป็นนักข่าว

เพื่อเพื่อดีต่อตัวผมเอง ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นเงินเดือนประจำมันก็ไม่เยอะ

เพื่อจะให้ได้รายได้เท่ากับที่ผมเคยเคยหาได้
ผมเกิดในครอบครัวชนชั้นกลาง
ที่ผมคิดว่าตัวเองพอมีอันจะกิน
แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดเลิศเลอหรือว่าสมบูรณ์แบบ

ผมถูกส่งไปอยู่โรงเรียนประจำตั้งแต่ แปด ขวบ
แล้วก็อยู่จน สิบ ปีจนจบม หก
แล้วก็มาต่อที่ธรรมศาสตร์ก็อยู่หออีก สี่ ปี

เพราะว่าครอบครัวของผมก็ต้องยอมรับว่าพ่อกับแม่ก็แยกกันอยู่
แต่เราก็เรียนรู้จากมันแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า

แล้วผมรู้สึกว่าการที่ผมได้เรียนรู้อะไรตั้งแต่เด็ก
ที่เราเออเราต้องเติบโตขึ้นนะ
ต้องเป็นผู้นำต้องปกป้องคุณแม่นะ
ต้องรีบหาเงินเพื่อเลี้ยงดูเขาให้ได้เร็วที่สุด
ช่วยผ่อนแบ่งปันภาระ ผ่อนหนักเป็นเบา
มันทำให้ผมเติบโตเร็วขึ้น แล้วก็ทำให้ผมแข็งแกร่งในระดับหนึ่ง
วิธีการที่ดีที่สุดก็คือเราไม่สร้างปัญหาจากตัวเราเองเพิ่ม
เราห้ามปัญหาจากข้างนอกมาหาตัวเราไม่ได้
แต่เราไม่สร้างปัญหาจากตัวในข้างในของเราได้
วิธีการก็คือปรับเปลี่ยนวิธีคิดของเราก่อนอย่างแรก
ถ้าคุณเอาแต่คิดน้อยใจว่าทำไมฉันไม่เกิดมาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ตั้งคำถามในเชิงลบในเชิง negative ไปกับตัวเอง
คุณเริ่มเพิ่มพอกพูนปัญหาในใจของตัวเองแล้ว อ่า

เพราะคุณจะต้องเจอกับทั้งปัญหาภายในและปัญหาภายนอก
แต่ถ้าอย่างน้อยไม่เป็นไรปัญหาจากคนอื่น
ปัญหาจากคุณพ่อคุณแม่ ปัญหาจากครอบครัว ปัญหาจากสภาพแวดล้อม

อย่างน้อยๆตอนนี้ยังหาเงินไม่ได้ก็เรียนหนังสือให้ดี

หาเงินเลี้ยงตัวเองได้คราวนี้ปัญหาจะลดน้อยลงทันที

เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราด้อยค่าเมื่อไหร่ที่เรามีปัญหา
ให้จำไว้ว่าในโลกนี้มีคนที่มีปัญหามากกว่าเรา

สุดท้ายมันอยู่ที่วิธีคิดของเรา
แต่ผมจะพยายามครูพักลักจำจากคนรอบๆตัว
คนที่เห็นรุ่นพี่บ้างอาจารย์คนนี้บ้าง
หรือว่าคนที่เป็นบุคคลที่เป็นคนดังอะไรอย่างนี้บ้างเป็นต้น
แล้วผมก็รู้สึกว่าเวลาไปอ่านประวัติของเขา แล้ว ค่ะ
ผมรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเขาลำบากกว่าเราอีก
ไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนี้
เส้นทางเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ

เพราะเขาแก้ปัญหาให้กับชีวิตได้เก่ง
ผมเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นล้านความฝันเหมือนเด็กทั่วไป

อาจจะมีช่วงหนึ่งที่ที่รู้สึกว่า
อาชีพนักข่าวหรือผู้สื่อข่าวมันเท่

เราได้เดินทางมาในประเทศที่คนไปไม่ถึง

หรืออาจจะถูกชี้นำจากบางสิ่งบางอย่างเป็นชั่วคราว

เอาตรงๆก็ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ละ
คือตอนนั้นเพิ่งกลับมาจากอังกฤษครับ
แล้วก็มาทำวิทยานิพนธ์ ครับ

ปรากฏว่าระหว่างนั้นคนรอบๆตัว

คนก็ชอบบอกว่าเสียงของเราลักษณะการพูดความรู้รอบตัว
จังหวะบุคลิกของเราน่าจะเป็นผู้ประกาศข่าวนะ
ระหว่างนั้นก็มีช่อง เก้า กับช่อง เจ็ด เปิดพอดี ค่ะ
ผมก็ไหนๆก็สมัครไปแล้วก็สมัครอีกสักหน่อย

แต่ว่าช่องเก้าเนี่ยผมผ่านไปถึงรอบ ยี่สิบสอง คนแล้วมั้งนะผมจำไม่ผิด

อยู่ให้บริษัทลูกที่อยู่ภายในช่องเก้าอยู่แล้ว
แล้วก็จัดรายการวิทยุอยู่ช่องชาช่องเก้าอยู่แล้ว
ผมก็เลยมองว่างั้นก็เอาช่องเก้าแล้วกัน

แล้วสมัยนั้นช่องเก้าคือสังคมอุดมปัญญาด้วย
ผมชอบอะผมรู้สึกว่าผมชอบคำนี้
ผมว่านี่แหละนี่แหละถ้าต้องเลือกก็เลือกที่นี่
ก็เลยทำก็เลยลองดูแล้วมันก็ได้ที่ช่องเก้า
คือด้วยความที่ช่องเก้าเป็นโรงเรียนที่ดี
แต่สำหรับการวางแผนระยะยาวอาจจะไม่ใช่
ในมุมของผมนะฮะคนไม่เข้าใจทำไมถึงออกจากช่องเก้าผมไม่ได้อยากจะออกนะ ผมเนี่ย royalty สูงมาก
เป็นผู้ชายที่ถ้าเป็นนักเตะก็อยากจะเป็นแบบเจอราร์ด
อยากจะอยู่ที่เป็นแบบ one club man อะอยู่ที่เดียว
แล้วผมก็ไม่สนเรื่องชื่อเสียงหรือเงินมากนัก
แต่คนเราทำงานที่ไหนก็ตามแต่เราต้องการความมั่นคง
อย่างน้อยๆ คุณจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นหลักประกันให้บ้าง
เงินเดือนคุณเพิ่มน้อยหน่อยแต่เพิ่มทุกปี
คุณมีโบนัสไหมหรือว่ามีสวัสดิการอะไรไหม
แต่ผมอยู่ช่องเก้าเนี่ยตลอดหกปีกว่าที่ผ่านมาไม่มี
สัญญาของผม ห้า ปี เป็นสัญญาผู้ประกาศฝึกหัด
เพราะฉะนั้นผมได้รายได้ตั้งแต่วันแรกจนจบสัญญา ห้า ปีเท่าเดิม
หรือไม่ก็น้อยลง ถ้าเขาปรับชิปผมลดน้อยลง
ผมไม่มีเงินเดือนไม่มีสวัสดิการไม่มีอะไรทั้งสิ้น

ดูภายนอกคนจะมองว่าโอ้แต่จริงๆแล้วความมั่นคงไม่มี
เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าสงสัยต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่ละ

โปรดิวเซอร์ที่นั่นเขาบอกอ้าวผมจะออกเหรอ เพราะฉะนั้นลองมาลอง test ให้หน่อย ก็เลยไปมาเขาก็อยากได้เราไปอยู่ที่ True จังหวะมันก็เลยพอดี ผมก็ลาออกจากที่นั่นพอดี ก็กำลังจะอา ครับ อือๆอืมอืม
ไปเริ่มงานกับที่ True โดยที่ไปอ่านข่าวเช้าที่ True ก่อน แล้วหลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะเริ่มงาน Back Office เดี๋ยวจะเริ่มอยู่ใน อืม

แล้วก็อ่านด้วย ผมอยากได้แบบนี้ นี่คืออ่า สอง
ข้อตกลงใช่ฮะนั่นคือนั่นคือนั่นคือข้อตกลงของผม แต่ กำลังจะเริ่มงานกับ True แล้วในอีกหนึ่งสัปดาห์ถ่ายโปรโมทไปอะไรเรียบร้อยแล้ว
มีคนที่เป็นโปรดิวเซอร์จากเรื่องเล่าโทรมา

บอกว่าเราต้องการคนไปเสริมทัพเรื่องเล่าเช้านี้
ผมก็กลับมาทบทวนปรึกษาทุกคนรอบๆตัวผม

นี่คือโอกาสครั้งเดียวในชีวิต

ผมรู้สึกว่าแม่งเป็นอีกหนึ่งครั้งที่

แล้วก็ขอร้อง ท่านผู้บริหารคนนั้น
สุดท้ายท่านก็ยอม ท่านก็ยอม อืม
ท่านก็ขอเวลาให้หาคนให้หน่อย ครับ

แค่คิดว่าได้ลองเข้าไปนั่งดูก็เจ๋งมากแล้ว

เรื่องเล่าที่คุณสรยุทธ์สร้างมา

แล้วคุณสรยุทธ์กับพี่ยุทธ์ก็ทำไว้เจ๋งมากๆ

แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีกับชีวิตแล้วครับ

ก็ก็แค่แค่มีพี่คนหนึ่งที่ที่ปกติผมไม่ค่อยได้เจอ

พอไปคุยก็คือคำพูดแรกเขาก็แค่บอกว่า
เออพี่ไม่รู้จะพูดยังไงมันไม่ใช่เรื่องดี

ผมเป็นผู้ชาย ที่ ผมเป็นผู้ชายที่รับได้ทุกอย่าง เรา แมนนะ
ผมเป็นผู้ชายที่ตรงไปตรงมาไม่ต้องเสียเวลาเลยครับ

ผมรู้สึกว่าผมก็ผมก็ทำเต็มที่แล้วครับ

ผมอาจจะถามว่าผมมีโอกาสแก้ไขอะไรให้ตัวเอง

น้าเน็กรู้ว่าผมจะต้องออกจากที่เก่า
ก็เลยบอกว่ามีคนกลุ่มหนึ่งน่าสนใจมาก

ชื่อว่าคุณเคนนครินทร์เขาก็โทรมา คือผมบอกว่าผมขอนำเสนออะไรแบบที่ผมชอบ ผม
ขอนำเสนออะไรที่มันต่างจากที่อื่นหน่อยนะ ผมไม่อยา
เล่นประเด็นดราม่ามานั่งร้องไห้มาขยี้ความ

เพื่อจะมาประเด็นว่าคุณแม่รู้สึกยังไง

เพราะฉะนั้นที่นี่จะไม่มีข่าวดราม่า

แต่มันจะมีในมุมที่
พยายามนำเสนออย่างอื่นให้กับผู้คน

กับเรื่องของนักเลงออนไลน์

ผมพูดถูกไหมฮะ ถ้าเทียบสัดส่วนกันผมว่า แปดสิบ ยี่สิบ เลยอะ ครับ แล้วใครจะดูอะโลกสวยอะผมย้ำอีกทีอาจจะไม่ได้คิดนะหลายคนอาจจะบอกพูดอย่างเงี้ยโลกสวยครับ นี่แหละ คือคำถาม
ที่ผมกำลังหาคำตอบกันอยู่ พยายามกันอยู่ว่าถ้ามาเสนอแบบนี้คนก็ไม่ดูเราหรอกเพราะ ก็ต้องยอมรับว่าคนไทยชอบความรุนแรง ถึงเราจะวิจารณ์กัน อา อา
มากมายแต่ลึกๆเราก็ชอบดูแบบนี้

แต่นำเสนอในมุมที่ต่างออกไป
ผมว่ามันเป็นเทรนด์เพราะว่ามันเข้ากับ

การเล่าข่าวก็จะอยู่ได้อีกสักพักใหญ่ๆ

ละ แต่ถ้าคุณเลือกข้างอาจจะเพราะความรู้สึกส่วนตัวอืม

หรือเพราะคุณคิดว่าข้างนี้มันถูกกว่า

หนึ่ง ครับและที่สำคัญคือจริยธรรมในการนำเสนอก็สำคัญมากๆ ครับอืม

แม้ว่าเขาจะเป็นผู้ต้องสงสัยหรือเป็นผู้ร้าย
หรือเป็นคนที่ถูกสังคมประนามหยามเหยียด
ผมก็จะพยายามไม่ซ้ำเติมเขา

บางทีเขาอาจจะไม่ได้ผิดก็ได้คดีอาจจะพลิกก็ได้
แต่สังคมรุมประณามเขาไปแล้วแบบนี้เป็นต้น

แค่อย่าพยายามเสี้ยมให้ผมมีปัญหากับใครก็พอ

หรือมันอาจจะเป็นมุมที่บางคนคิดว่าไม่จริง

คือความจริงผมไม่ได้โกหกอะไรไม่ได้ปั้นแต่ง

อะไรที่ผมรู้สึกว่าไม่ดีจริงๆ ถ้าพูดออกมาแล้วใครเสียผมเก็บไว้
แต่ส่วนที่ผมพูดออกมาคือผมพูดในส่วนที่
ผมคิดผมพูดได้มันคือความจริงไม่ได้เลวร้ายอะไร